ทองโดนแล้ว โจรเอวเหนียว ค่ะ
เอวเหนียว รับตังทอนมาแล้วเหน็บเอวปุ๊บ คืออะไร อ๋อ

บางบัวทองโดนแล้วนะที่อื่นระวังไว้ดูพฤติกรรม
สารภาพเลยว่าดูไม่ทัน

อ๋อมันเหน็บฝั่งนี้เหน็บข้างกระเป๋า นี่ไง

รับเสร็จปั๊บทำเป็นเอี้ยวตัวเอี้ยวตัวเนี่ยปุ๊บตรงนี้พี่ทอนไม่ครบ

เอาจริงมันเป็นมุมที่แบบเบี่ยงกล้องเหมือนกันนะ
ถูกไหมเพราะว่ากล้องแบบจะจับได้แต่ข้างหลังแล้วก็แบบแอบเหน็บ

เออ ค่ะ คล้ายอยู่ฝั่งนี้นะ
เขานับเวลามาให้ เวลาการเหน็บซ่อนตังในสี่วินาทีเท่านั้น

นี่เอาจริงตอนที่พี่เบิร์ตบอกว่าโจรเอวเหนียว
ที่แรกยังคิดภาพไม่ออกแต่ พอแบบพอ มาเห็นแล้ว อะไรวะเอวเหนียวอ่า
นึกถึงภาพป้ารักแร้เหนียว อารมณ์เดียวกันเลยอะได้รับเงินทอนมาแล้วเหน็บรักแร้ อะใช่ใช่ ครับ
อันนี้ทีมข่าวเราไปที่ร้านนี้เลยร้านของพี่สมใจจันมา
เล่าบอกว่าไอ้คลิป เกิดเหตุในช่วงสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้เอง ค่ะ
ลูกค้าเป็นผู้หญิงผมยาวอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ได้
มาขอซื้อทองคำเปลวห้าแผ่นแผ่นละสิบบาท

แผ่นละสิบบาทห้าสิบบาทให้แบงค์พันมา
ให้แบงค์พันธุ์เธอก็เลยทอนเก้าร้อยห้าสิบ
แบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบ
ผู้หญิงคนนั้นก็ทำทีเป็นโทรศัพท์อยู่นะ
ยุ่งยุ่งฉันยุ่งฉันยุ่งรับเงินทอนมา
ไม่กี่วินาทีก็เอาแบงค์ห้าร้อยแม่มาเล่นแบงค์ใหญ่
เหน็บไว้ที่เอวตรงขอบกางเกงด้านขวาแล้วก็หันไปยื่น
โอ้ทอนไม่ครบนะเนี่ย เถียงกันสิ เถียงกันอยู่พักใหญ่ อืม
พี่สมใจก็เลยต้องบอกบอกไม้ตาย
คุณร้านฉันน่ะมีกล้องวงจรปิดนะโอ้โหเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ
ไม่เอาแล้วทองคำเปลวคืนได้ไหม คืนได้ไหมคือรู้ว่าหลอกไม่สำเร็จแล้วไง อืม
พี่สมใจบอกไม่รับคืนแล้วมิจฉาชีพผู้หญิงคนนั้นก็เดินออกจากร้านหนีไป
นี่นะฮะ ส่วนคลิปที่เอามาโพสต์เตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าระวังนะครับ
ไอ้แบบนี้ แล้วถ้าเขาไปที่ไหนมันจะมุกแบบนี้แหละ
โทรศัพท์ยุ่งอยู่ซื้อของให้แบงค์ใหญ่นะครับ
พอทอนเสร็จปั๊บเนี่ยแม่ดูให้ดีดูให้ดีจากบางบัวทอง
จะไปอารวาสที่ไหนอีกล่ะแม่คุณนะ